จากที่ระยองเดี๋ยวพาไปขึ้นเหนือไปที่พยาวกันบ้างนะครับ
ใกล้วันหวยออกก็ยิ่งคึกคักเลยนะครับ
เพราะว่ามีประชาชนไปขัดถู
ไปกราบไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ซึ่งมีอายุกว่าร้อยปีนะครับ

นี่ชาวบ้านมาแล้วนะครับ

เอ ย โคกอะไรโคกแป้ง ครับแป้งละหนึ่งครับ

ไม่ใช่ครับเอาไปทาต้นตะเคียนครับ

ดอกไม้พวงมาลัยผ้าแพร่เจ็ดสีแบบนี้
อันนี้เริ่มสงสัยกันแล้วนะเริ่มระแวงกันแล้วนะ
เริ่มสงสัยว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
ผมก็ดูนี่แหละครับพี่ป้าน้าอาชาวบ้านนี่แหละครับ
ที่วัดเชียงทองเลขที่ สิบเจ็ด นะหมู่
ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เขียนสถานที่นี่ดีนะตัวเลขนะนะครับ
ก็บอกคลาคล่ำไปด้วยชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่
พากันเดินทางมาขอโชคลาภจากต้นตะเคียนทองอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ความยาว สิบสอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร ออดๆ
ทางวัดโดยพระครูภัยจิตธรรมาพรเจ้าอาวาสวัดเชียงทอง
ร่วมกับชาวบ้านนำไปขุดหลุมมาตั้งไว้
บริเวณหน้าอุโบสถวัดเชียงทองมานานกว่า สิบ ปีแล้ว

ความยาว สิบสอง เมตร กว้าง หนึ่ง เมตร ออดออด
มันเป็นเลขคุ้นมันเป็นเสียงสัญญาณคุ้นหู
ใช่คือชินมาก็เลยพูดตามเฉย
มาตอนเขาออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบสด
ดเนี่ยตัวเลขเอามาออดออดนะฮะ
โดยตะเคียนทองต้นนี้นะครับชาวบ้านฝันว่าชื่อแม่สองนาง
นอนในน้ำมานานจนเจ็บหลังแล้วก็เจ็บเอวนะครับ
เจ้าวาดวัดเชียงทองก็ทราบเรื่อง

แล้วก็ฝังยืนต้นตะเคียนไว้หน้าอุโบสถ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างมาไหว้ขอโชคขอลาบนะครับ
จนมีคนถูกลอตเตอรี่ติดต่อกันมาหลายงวดนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ
โดยพระครูภัยจิตธรรมพรท่านบอกว่า
การขอโชคลาภเป็นความเชื่อและเป็นวาสนาของแต่ละคน

แต่สิ่งที่สำคัญแน่คือพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คนทำความดี
แต่สิ่งไหนทำแล้วมีความสุขไม่เดือดร้อนใคร
เจ้าอาวาสท่านบอกว่าก็ไม่ได้ห้ามนะครับ
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่และอย่างมงายลุ่มหลงมากเกินไป
นี่คือคำเตือนสำคัญมากนะครับ
หากมันทำความดีไว้ให้มากสุดท้ายชีวิตก็จะดีเอง
ยังคงเชื่อมั่นนะฮะทำดีได้ดีนั่นเองนะครับ ค่ะ